ดูเรื่องของไลน์หลายคนอาจจะยังคิดอยู่ว่าจะส่งอะไรมาดี
เพื่อรางวัลหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยนะคะ เป็นการไปซื้อของต่างๆในไลน์นะ ครับอ่าฮะ

นี่เป็นบรรยากาศสดเลยนะคะที่ปากคลองตลาดนะคะ
จากทีมข่าวโซเชียลของไทยรัฐทีวี

คุณมิ้น สวัสดีค่ะ คุณสืบสกุล คุณสุภัสรา คุณเพิ่งระดาค่ะอ่าครับค่ะ
ฉันนะคะอยู่ที่ปากคลองตลาดค่ะนี่เป็น บรรยากาศช่วงเช้า

ที่มีคนมาจับจ่ายซื้อดอกไม้กันนะคะ
ค่ะแล้วส่วนมากนี่เขาคือเป็นรุ่นไหนคะ
เท่าที่คุณมิ้นเห็นเอาตอนนี้นะคะเป็นรุ่นไหนเยอะ
ตอนนี้เลยนะคะ จะเป็นนักเรียนค่ะโดยส่วนมากเลย
โอ้มากันตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
ดอกไม้ยอดฮิตล่ะครับ
ดอกไม้ยอดฮิตที่ขายได้เลยตอนนี้ที่เห็นก็คือเป็นดอกกุหลาบสีแดงค่ะ
สี แดงเลย นะฮะ ซื้อเป็นดอกหรือเป็นช่อครับคุณมิ้นดอก กุหลาบสี แดง
ซื้อเป็นช่อค่ะซื้อเป็นแบบเป็นมัดรวมกันไปเลยค่ะ
นี่จากภาพที่เห็นนี่มีอย่างอื่นด้วย

ใช่ก็จะมีดอกไม้ที่รับเป็นจัดเป็นช่อนะคะ

ค่ะแล้วก็ดอกไม้ที่รับจัดเป็นกล่อง
อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบของเอ่อประเทศ เอ่อเอกวาดอร์ค่ะ อ๋อเอก

คุณมิ้นถามถามราคาให้หน่อยฮะถามราคาดอกเนี่ย อ่า ค่ะได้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

จะแพงกว่าค่ะ ครับ
อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะบางคนอยากรู้และอยากจะไปซื้อตอนนี้
ถ้าสีแดงสีแดงดอกนี้ถ้า

อยู่ข้างบนเหรอคะ อยู่ในตู้จ้ะ ค่ะ ฮอลแลนด์อยู่ในตู้ค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้ใครสั่งฮะช่อใหญ่ขนาดนั้นสีขาวฮะ
ช่อใหญ่มาก ช่อใหญ่มาก เอ๊ะเราไม่เห็นหน้าคุณมิ้น คุณมิ้นขอดูหน้านะฮะ
คนมีความรัก อีกคนหรือ เปล่านะใช่ ขอขอดู หน้าหน่อยเหรอคะ ได้ค่ะ อ่า

คุณมิ้นคะนอกจากดอกไม้แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ที่เขาเอามามอบเป็นของขวัญในช่วงวาเลนไทย

ที่ส่วนมากตอนนี้จะเป็นดอกไม้สักส่วนใหญ่นะคะ
จะเป็นอย่างอื่นจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
คุณมิ้นครับแม่ค้าพ่อค้าเขาว่ายังไงบ้างว่าปีนี้
การจำหน่ายดอกนี่คึกคักหรือไม่คึกคัก
ปีนี้ดอกไม้ที่ขายได้ประชาชนค่อนข้างจะบางตาค่ะ
ไม่เท่ากับปีที่แล้ว ราคาดอกไม้นี่ก็จะ ราคาจะ

บ้างไหมฮะ บ่นว่าอะไรบ้างไหมฮะ อะไรนะคะ
ยังไม่มีเสียงบ่นนะคะ

ค่ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณมาก ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ มีอะไรรายงานเข้า มานะครับ ครับ โอ้ น่าก็ เออ ขอบคุณค่ะ อ๋อบรรยากาศค่อนข้างบางตาจริงๆนะที่ ปากคลองตลาด
คนน้อยเอาไม่แน่เขาซื้อเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
หรือว่าจองสั่งจองแล้วก็มารับตามเวลาหรือเปล่า

ไปดูบรรยากาศแล้วก็รายงานมาให้เราได้ทราบกันอย่างต่อเนื่องครับ